ไปดูพาไปงานแต่งงานกันบ้าง
อยากให้ทุกท่านนะคะทั้งสามท่านและคุณผู้ชมนะคะ

ไปดูพิธีในสินสอดนะคะ

ไม่ธรรมดามีชิ้นเดียวในโลก
และประเมินค่าไม่ได้จริงๆค่ะ ช่อมาลีช่อนี้ผลิงามด้วยรัก เนิ่นนานนักที่รักเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงบันดาลใจ โอ้ยน่ารักจังเลยอะเออ อบอุ่นหัวใจไหมคะอบอุ่นหัวใจ ไหมนะคะลูกสาวตัวน้อยๆนี่เองนะคะ
เป็นสินสอดล้ำค่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมจริงๆ คลิปนี้เจ้าสาวค่ะนำภาพมาโพสต์เอาไว้นำเหตุการณ์
แต่งงานมาโพสต์เอาไว้แล้วก็เป็นแค่วันเดียวเท่านั้นโพสต์ไว้วันเดียวคุณผู้ชมคุณ สุภัสรามีคนเข้ามาชมคลิปนี้นะสิบเอ็ดล้านครั้งแล้ว อืมโอ้โหมันก็น่าจะอย่างนั้นแหละเรายังชอบเลยอะ เออ น่ารักจริงๆนะ คะอบอุ่นหัวใจมากๆ
คุณเอมเจ้าสาวบอกว่าลูกสาวที่ยกเป็นสินสอด
ชื่อว่าน้องเชอเอมอายุเจ็ดเดือน
สาเหตุที่ต้องยกน้องเป็นสินสอดเพราะอะไรคุณผู้ชมคะ
เพราะว่าความเชื่อของคนของชาวบ้านที่จังหวัดสิงห์บุรี
เขาเชื่อว่าหากมีลูกก่อน

ต้องยกลูกให้เป็นสินสอดให้กับปู่ย่าตายาย
แต่ว่าจริงแล้วคุณเอมบอกว่าเธอคบกับแฟนมาสิบสองปี
มีแพลนจะแต่งงานกันตั้งแต่ปีที่แล้ว
กำหนดถ่ายพรีเวดดิ้งไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะ
แต่ว่าเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า อะค่ะ
ทำให้งานแต่งต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
ประกอบกับแฟนอยากมีลูกก็เลยนั่งคุยกัน
ตัดสินใจไหมปล่อยไปตามธรรมชาติเลย
มีลูกก่อนเลย มีลูกเลยเนี่ยค่ะแล้วก็ได้มีน้องเชอเอมมาเนี่ยนะคะ
เป็นโซ่ทองคล้องใจ นี่ค่ะ อ๋อ
คุณเอ็มยังบอกว่ารู้สึกดีใจมากเลย
อะอุ้ยน่ารักจริงโอ้นี่นะคะสินสอดตัวน้อย
คือคุณเอบอกดีใจที่คนเข้ามาดูคลิปของเธอ
แล้วก็อยากขอบคุณมากเลยนะคะไม่คิดว่าจะมีคนชอบ
แต่ก็มีบางส่วนนะที่พูดในแง่ลบเช่นท้องก่อนแต่ง

มองว่าการมีลูกก่อนแต่งไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องน่าอาย

คือลูกสาวตัวน้อยแล้วก็การอยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจ

มาอยู่ในพิธีงานแต่งงานด้วยเนี่ยอุ้ยอันนี้พิเศษมาก
ได้อยู่ในภาพความทรงจำด้วยกันใช่ไหม
จะอยู่ในภาพพ่อแม่ลูกไปเลยอะ เป็นภาพแต่งงานที่ไม่ต้องรอคุณลูกเลย ใช่ค่ะ